ต่อกันที่เรื่องการแถลงผลงานของรัฐบาลตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา
วันนี้มีการแถลงเพิ่มเติมโดยจะแบ่งเป็นกลุ่มงาน
กระทรวงยุติธรรมค่ะได้แถลงถึงผลการดำเนินงานของโครงการกองทุนยุติธรรม
บอกว่าตอนนี้ได้สิ้นสุดลงไปแล้วนะคะ
และช่วงบ่ายนายกรัฐมนตรีจะแถลงปิดค่ะ
รัฐบาลจัดแถลงผลงานครบรอบ หนึ่ง ปีเพิ่มเติมจากการแถลงเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาก็คือวันพุธนะคะ
เริ่มต้นจากกลุ่มงานยุติธรรมค่ะ
ผลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแถลงนะคะว่า
ผลงานของกระทรวงยุติธรรมที่ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว
คือการพิจารณาคำขอสนับสนุนเงินกองทุนยุติธรรม สามารถให้ความช่วยเหลือได้ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ราย ในวงเงิน สี่สิบหก ล้านบาทนะคะ
นอกจากนี้ค่ะรัฐบาลพบว่าองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นโดนร้องเรียนการทุจริตมากที่สุดค่ะ
จึงต้องรีบแก้ไขและเชิญทุกหน่วยงานมาทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนการแก้ไขปัญหาเด็กแว้นค่ะ จะต้องปรับระบบโดยเริ่มจากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ
หากเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นอีก รัฐบาลจะใช้มาตรา สี่สิบสี่ ดำเนินการค่ะ
ขณะที่นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงว่า
ตนเองนั้นได้หารือกับคณะสงฆ์เกี่ยวกับการปฏิรูป ซึ่งคณะสงฆ์ยินดีที่จะปฏิรูปตัวเองนะคะ
โดยจะยึดมั่นในหลักคำสอนประพฤติตนให้ถูกต้องและเหมาะสมค่ะ
นอกจากนี้นะคะผลการตรวจสอบการขับเคลื่อนนโยบายลงสู่พื้นที่ในปีที่ผ่านมา
มีการใช้งบประมาณกับเกษตรกรถึงร้อยละเก้าสิบค่ะ
คิดเป็นเงิน สองพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะ โดยเม็ดเงินถึงมือเกษตรกรอย่างทั่วถึง
และช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ จะแถลงผลงานของกลุ่มงานด้านความมั่นคง ด้านพลังงานและการศึกษานะคะ
โดยพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะแถลงปิดการแถลงผลงานของรัฐบาลประจำปี สองพันห้าร้อย
ในช่วงเวลาประมาณสิบหกนาฬิกานะคะพร้อมกันนี้ค่ะ
จะได้มีการพบปะพูดคุยและเลี้ยงอาหารสื่อมวลชนหลังจากจบการแถลงข่าวด้วยค่ะ